วิสัยทัศน์ของทีมเราคือทำกรุงเทพให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน
มีเก้าด้านเก้าดีครับ ก็เริ่มจากความปลอดภัย สิ่งแวดล้อม สาธารณสุข การศึกษา บริหารจัดการ การเดินทาง โครงสร้าง เศรษฐกิจ ความสร้างสรรค์
แต่ถ้าจัดกลุ่มเพื่อให้คณะกรรมการเข้าใจง่ายและได้สักถามนะมีสามกลุ่ม
กลุ่มแรกก็คือเรื่องการบริการรวดเร็วโปร่งใสถูกใจ ที่ผ่านมาคนด่าบริการของกทมนะฮะมีสวยมีเส้น ใช้เวลานานใบอนุญาตนาน ไม่ถูกใจไม่เคยมาลอกท่อเลย
นที่ไม่ปลอดภัยทางม้าลายที่มีมีปัญหาน้ำเสียขยะต้นไม้พื้นที่สีเขียว เรื่องสุดท้ายคือเรื่องโอกาสครับกทมต้องสร้างโอกาสให้คนตัวเล็กตัวน้อย ต้องมีพื้นที่ขายให้เขาถ้าเป็นไม่ได้มีแพลตฟอร์มดิจิตอลด้วยได้ไหมช่วยขายให้การต้องมองคนในอนาคตนะคนรุ่นใหม่
เมืองจะเป็นอะไรผมว่านี่คือหน้าที่กทมและนโยบายเราทั้งหมดก็จะตอบโจทย์ด้านนี้ครับ เอาละฮะยังมีเวลานะฮะยังมีเวลานะฮะ โอเคครับก็คิดว่าทำได้

ทันที แค่นี้ครับ ครับ หรือจะเอาแค่นี้เลยฮะ โอเค
โอเค วโอเค โอ้โห เอาละฮะก็ถือว่าอยู่ในกรอบเวลาสองนาที
ทีนี้ก่อนที่พี่ชาช่าจะตัดสินว่าจะยับยั้งใคร

ถ้าคุณโดนอีกรอบนึงนี่ยังไงคุณมดดำ

กติกาที่เขาเขียนไว้คือก็ยังเขียนให้คนอื่นพูดแทนได้ไง
คือปิดปากกูได้แต่ห้ามมือกูไม่ได้

คุณผู้ชมจริง ๆ เนี่ยโอ้โห

แล้วถ้าไม่พูดมันถีบหนู
โอ้โหมือเขียนตีนถีบ
แม้ปากจะปิดก็ตาม อ่า
พี่ชูวิทย์จะโดนยับยั้งก่อน ฮะ ไม่ได้

เพราะว่าทุกคนที่พูดเนี่ย
เคลิ้มจนว่าคืนนี้ผมไปฝันแล้ว
ผมไม่รู้จะกาใครดีเลยเนี่ยวันที่ยี่สิบ
คุณมานาดาถ้ารอบนี้คุณโดนบ้างนะฮะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะสี่นาทีหนูจัดเต็มได้แน่นอนค่ะ

เพราะฉะนั้นเรามาดูครับว่าพี่ชัดชาติจะใช้สิทธิ์ยับยั้งใคร

เพราะฉะนั้น ตอนนี้คุณมรดานะฮะ

เอาละเพราะฉะนั้น เปียชาติเตรียมนะฮะ

นาทีนี้ผู้ตรวจสอบนโยบายจะทำงานของเขาแล้วนะฮะ

แล้วแกเป็นผู้ว่าเนี่ย

อาจจะมีทีมรองผู้ว่าคนนู้นคนนี้
แต่ถามจริงเนี่ยนะผมก็สงสัยนะ
ผมคิดไปคิดมาไม่รู้แกอิสระจริงหรือเปล่า
ตกลงกี่คำถามเนี่ยพี่ยุ้ย

ผมสงสัยเหมือนคนกรุงเทพสงสัยว่า
ผู้ว่าคนเดียวจะทำได้ไหมหมดเนี่ย

ที่คุณจะต้องไปลงทุนนู่นนี่นั่น

สมัครอยู่คนนึงแกบอก ใช้นี่ใช้นี่ใช้นี่ เออถ้าใช้นี่ สมาร์ทโฟน

เออถ้าอาจารย์ชัดชาติเป็นผู้ว่า

ลดงบประมาณต่าง

เช่นการลดคน
ทุกวันนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีต่างๆที่ใช้ทดแทนคนได้มันไม่จำเป็นจะต้องไปปรากฏตัวที่เขตอยู่ตลอดเวลา
ไม่จำเป็นจะต้องไปทุกอย่างก็จะต้องมา ทำให้เราสิ้นเปลืองกับงบประมาณ
เขาตอบหน่อยให้เขาตอบหน่อยเชิญฮะ
คำถามแรกอิสระเปล่าอิสระแน่นอนครับสองปีครึ่งเดินอิสระตลอด
สกเนี่ยผมว่ามาเลือกตั้งต่างหากอยู่แล้ว ถึงแม้ผมจะส่งสก.
ก็ไม่ได้รับรองผมได้สกถูกไหมมันหน้าที่ของผู้ว่าต้องทำงานกับทุกคนได้
ทำงานสกได้ต้อง ต้องเคารพสกเพราะเขาเป็นคนที่ประชาชนเลือกมา
ถามว่าจะลดงบยังไง ผมว่าใช้เทคโนโลยีเหมือนที่พูดเลยครับ
ก็คืออันที่สองไงทำงานให้สะดวกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม
แต่ไม่ได้ว่าเอาคนออกนะครับคือทุกปีมีข้าราชการเกษียณ
มีลูกจ้างเกษียณอยู่แล้ว งั้นตรงนี้แหละเราสามารถ เอาละ
สักครู่ครับสักครู่ครับคุณปนัดดาอันนี้ออกจากคอกแล้ว
ตอนนี้หมดสามนาทีนะฮะคุณปนัดดาต่อได้เลยนะฮะ อะ ต่อแล้วครับ ค่ะ เชิญ ค่ะเชิญค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วยกตัวอย่างเช่น เราจะมีจุดเดียวจบ ค่ะ
ก็คือว่าสมมติจะทำใบอนุญาตอะไรมายื่นที่จุดเดียว
จุดไลฟ์ flow ไปด้วยออนไลน์อินเทอร์เน็ต แล้วก็มีเจ้าที่ลดการเจอ
ระหว่างโต๊ะลดสวยลดการใช้ไอ้ใต้โต๊ะอะไรเงี้ยครับ
โต๊ะเนี่ยดึงเรื่องถูกไหมแต่ถ้าทำเป็นจุดเดียวจบคือจุดนี้
ไม่แต่ว่าเขาเรียกเขาก็เรียกออนไลน์มา ถูกไหมไม่ไม่ต้องมีข้อกังขาแล้วเฮ้ยมันมีปัญหาอะไรหรือว่า เรียกออนไลน์

หน้ามาทำพาสปอร์ตตอนนี้ทำออนไลน์ปุ๊บไม่ต้องมีแล้วทุกอย่างตามเวลาเป๊ะ
ในเมื่อเราพูดกันว่ารถสวยอะครับแค่วันนี้จะเข้าโรงเรียนมันเป็นประเพณีของเด็กไทยอยู่แล้ว
จะเข้าโรงเรียนดีต้องมีสวยโรงเรียน

โอเคเราจะต้องหาลูกเรียนที่ดีที่สุด

ให้ออกนะฮะแต่ถ้าเกิดมีเกษียณ

เราอาจจะค่อยดูว่าตรงไหนจำเป็นไม่จำเป็น
คือเราไม่เอานโยบายปีที่แล้วมาเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์
เราเริ่มใหม่เลยดูว่าอันไหนจำเป็นไม่จำเป็น

แต่ภาครัฐเนี่ยใช้วิธีงบปีที่แล้วเท่าไหร่

สามเปอร์เซ็นต์แต่ต้องไปดูครับว่าอันไหนไม่จำเป็น

เป็นเรื่องการใช้ครุพันธ์เป็นเรื่องโครงการที่มันไม่จำเป็น
นโยบายที่จะทบทวนโครงการเมกะโปรเจกต์ต่างๆ
คุ้มไม่คุ้มไอ้สองร้อยสิบหกแผนปฏิบัติเนี่ย

การใช้วิธีการให้มันฉลาดขึ้น ค่ะ
ทีนี้ในในหลาย ๆ นโยบายที่ผ่านมานะคะ

ถูกไหมคะว่าตกลงนโยบายกทมเนี่ยศักดิ์สิทธิ์
ริงหรือเปล่า หรือจะ เป็นไปตามที่คนกทมเองควรจะทำตามหรือเปล่าครับ
ถ้าขอคุณประยุทธ์ได้สามข้อจะขออะไรคะ
ขั้นแรกนะฮะก็ขอให้จ่ายสวัสดิการให้คนแก่เด็ก
เพราะนี่คือหน้าที่รัฐบาลกลาง ไม่ใช่หน้าที่ของกทม.อืม
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยเด็กเนี่ย
ขอให้ท่านประยุทธ์จ่ายมาให้เถอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบคนลำบากอะ
กทมไม่ได้มีตังค์จะไปจ่ายให้ทุกคนถ้ารัฐบาลจ่ายมาแล้วทุกทุกจังหวัดนะครับ

อันที่สองขอให้หยุดเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวก่อน
เอาออกจากครมต่อสัญญาสัมปทานยาวหยุด แล้วขอช่วยคิดเรื่องนี้
อย่าเอาหนี้มาโยนให้กรทมเอาหนี้กลับไปให้รัฐบาลกลางได้ไหม
และที่สามไอ้ภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างสองปีที่ลดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์
กรทมรายได้หายไปหมื่นกว่าล้าน รัฐบาลช่วยสนับสนุนมาได้ไหม

นี่อันนี้รัฐบาลเขาบอกว่าผมไม่เกี่ยวนะ
เพราะไอ้นี่กทมเขาเป็นคนสร้างนะเขา อนุญาต ให้ เขาเป็นคนเซ็น

ผู้ที่ใช้รถสวัสดิการทั้งหลายไง
บอกว่าวันนี้จะต้องลดค่าคลองชีพของคนกรุงเทพให้ได้

วันนี้ค่ารถโดยสารของเด็กฝึกงานใหม่

หมื่นห้าเ จอ ค่ารถไปรถ มา สามสี่พันละ โอ้ โห ค่ารถเท่าไหร่แล้ว เออ

กรุงเทพมหานครถ้าเป็นคุณเป็นผู้ว่าคุณจะช่วยได้ยังไงบ้าง

เราต้องให้บริการทั้งหมดเต็มที่
อย่างผมว่าเรื่องที่อยู่อาศัยสำคัญมันเกี่ยวกับผังเมืองด้วย
ปัจจุบันเด็กจบใหม่ซื้อบ้านไม่ได้นะไปซื้อโอ้โหไกล
ไปอยู่วงแหวนรอบนอกอะถึงจะซื้อได้
มันก็มีสองแนว คือเราหาที่อยู่อาศัยราคาถูกได้ไหม
แนวหนึ่งคือเป็นบ้านเช่าสำหรับคนเริ่มทำงาน
กทมลงทุนอาจจะสักห้าพันยูนิตให้เช่าราคาถูก
ถ้าห้าปีเขาตั้งหลักได้เขาออกไปซื้อบ้าน
หรือว่าร่วมมือกับการเคหะสร้างบ้าน
ผมเนี่ยได้ฟังคุณชัชชาติแล้วผมขนลุกเลย ก็เพราะอะไรรู้ไหมเพราะกทมสองอะที่ดินแดงอะสร้างไปยี่สิบกว่าปีเปลี่ยนไปห้าผู้ว่าแล้วอะ เปลี่ยน ไปห้า ผู้ว่าแล้ว ก็ไม่ใช่ชัชชาติไงแล้ว ผมก็เลยห่วงไงก็ ผมพูดแต่ ต้นแล้วว่าผมเป็นห่วงชัช ชาติ อาจารย์ ทำไมฮะ อันนั้น ไม่ใช่ชัชชาติครับอันนั้นไม่ใช่ชัชชาติ ครับก็ ไม่เป็นไรแต่ แต่ว่าไอ้ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ตัวใหญ่ตัวใหญ่คือ
ต้องหาความร่วมมือ กับการเคหะกับหน่วยงานต่างๆในการหาที่อยู่อาจจะต้องวางผังเมืองออกไปด้วย คือแทนที่จะเอาบ้านมาใกล้งานในเมือง ครับครับ
ต้องเอางานออกไปคือมีเมืองที่อยู่กระจายเป็นเมืองบริวารไปด้วย
ต้องคิดถึงเมืองใหม่ที่อยู่แถวฝั่งตะวันออกที่มีที่ดินอยู่นั่นแทนที่เราจะทำดึงคนมาอยู่ที่งาน ไอ้ต้องเอา แหม่
งานออกไปที่หาคนด้วย ครับ เสียดายนะ เนี่ยผมน่าจะไม่ใช่ผู้ว่าแล้วผมน่าจะเลือกนายกแล้วนะเออนี่นี่นี่วิสัย ยังไงฮะ

บายหลายอย่างก็ต้องขับเคลื่อนผ่านสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสกเนาะ แล้วก็ เราต้องยอมรับแหละว่าทุกวันนี้เราล้วงกระเป๋าออกจากบ้านเราก็เสียเงินละ ครับ ครับ
เราจะปรับปรุงค่าอาหารกลางวันให้กับนักเรียนเนี่ยก็พันล้าน เพิ่มรอบในการจัดเก็บขยะปรับปรุงจุดเก็บขยะก็พันห้าร้อยล้านจะอยากจะอุดหนุนรถเมล์ให้คนได้ใช้รถเมล์ถูกก็เจ็ดร้อยล้านลอกท่อลอกคลองทั่วเมืองก็สอง
พันล้านรวมแล้วก็ ห้าพัน ล้าน ดังนั้นผมเลยต้องการสกที่มายกมือเพื่อแก้ข้อบัญญัติเช่นขึ้นค่าขยะห้างใหญ่ซึ่งซึ่ง วันนี้จ่ายถูกมาก นายทุนที่หลบเลี่ยงการจ่ายภาษีที่ดินใน อ่า อ่า อ่า
ต้องคิดถึงเมืองใหม่ที่อยู่แถวฝั่งตรงนั้นออกที่มีที่ดินอยู่
คนเดียวในความเป็นจริงไม่สามารถทำงานได้เลย ไม่มีทางเลย จะทำงบประมาณก็ต้องผ่านสก นะครับข้อบัญญัติที่ต้องพัฒนาต้องผ่านสก ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ อ่า อ่า อ่า
เราก็ชัดเจนตั้งแต่ต้นว่าเราสังพักสังกัดพรรคการเมือง นะครับผู้ว่ามาพร้อมกับสกห้าสิบเขตห้าสิบคน ผมว่านี่คือทางออกที่แท้จริงและ ความเป็นจริงของกรุงเทพมหานครครับนะ ครับอืมอะ โอ้อะพี่สิทธา ฟังเพื่อนๆเขาคุยกันไอเดียพี่ยังไงฮะ ครับ คือผมมองว่าในกรอบนโยบายโดยรวม ที่ที่ที่พูดเนี่ยครับอยากให้ทุกคนนะฮะได้มองว่านโยบายของผู้ว่าตอนนี้คือการเอาเงินภาษีของประชาชนมา แล้วก็บอกครับ อืม
ว่าผมจะให้นู่นให้นี่มันไม่ใช่เขาไม่ได้ให้มันเป็นเงินของประชาชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ว่าจะให้ได้คือการบริหารจัดการและทำยังไงให้งบประมาณที่ตั้งอยู่เนี่ยใช้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเน้นในเรื่องของ
การบริหารจัดการเพื่อประหยัดงบประมาณในโครงการขนาดใหญ่ และบริหารจัดการให้ตอบโจทย์ของคนกรุงเทพในปัญหาที่ผ่านมา อ่า ครับ โอ้โหประเด็นนี้ก็แหมเรียกว่าเดือดในเดือดเหมือนกันนะมาถึงตรงนี้ครับสั้นๆทิ้งท้ายไว้หน่อยครับพี่ชัชชาติ ครับมาช่วยกันทำกรุงเทพให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุก
คนฮะ ครับหมายเลขแปดพี่ชัชชา